คุณผู้ชมค่ะจากกีฬาสนุกสนานกันไปแล้วไปดูที่เรื่องราวของความอร่อยสามสิบปีกันบ้าง
ร้านนี้เขาขายดิบขายดีมาเนิ่นนานนะจ๊ะ

ไม่บอกเดี๋ยวจะรู้ต่อแถว

กล้วยทอดเจ๊เบียง อ๋อก็กล้วยทอดนั่นแหละ ถูกต้อง
แต่ว่าเขามีสูตรนะคะที่เป็นสูตรเคล็ดลับขายมานานกว่าสามสิบปี
ร้านนี้นะตั้งอยู่ริมถนนพิทชาตินะคะ
พิทักษ์ชาติตรงข้ามกับสถานีดับเพลิงเทศบาลเมืองประจวบคิริคัน
คุณผู้ชมเห็นร้านธรรมดาธรรมดาแบบนี้จะต้องบอกเลยว่า
กล้วยทอดของเขาไม่ธรรมดาจริง อร่อยเสมอต้นเสมอปลาย ยังไง
มัดใจลูกค้าอยู่หมัดอะคือเวลาคุณซื้อกล้วยทอดไป
คุณต้องรีบทานตอนมันร้อนถูกไหม ถ้าทิ้งไว้นานแล้วเป็นไง ใช่ค่ะ
มันจะเหี่ยวมันจะ แห้งพอได้ตอนร้อนๆเคี้ยวไปกรอบ เออ

คุณก็เป่าให้ให้เย็นนิดนึง
แต่ที่สำคัญคือร้านนี้เนี่ยนะสูตรเด็ดเคล็ดลับคือกัดเข้าไปทีนะ
ทั้งกรอบทั้งแห้งแล้วกรอบก็กรอบกำลังดี
รสชาติก็กลมกล่อมหวานนิดเค็มหน่อย
นอกจากนี้ยังมีความมันด้วยคุณ

ใช่ใส่ถั่วใส่งาเข้าไปอีกโอ้โห
หอมหวานมันครบรสเลยทีเดียวนะจ๊ะ
แต่ยังค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ
ถ้าคุณนะยิ่งเคี้ยวไปนะหมับไปเรื่อยนะ
คุณจะสัมผัสถึงความหวานธรรมชาติของเนื้อกล้วยอีกค่ะ

จริงค่ะการันตีเลยนะว่าขายดีมาสามสิบปีแล้ว
เจ้าของร้านก็คือพี่สังวานแซ่ตั้นนะคะ
เคล็ดลับอยู่ที่การเลือกกล้วยนี่แหละ

เป็นเรื่องกล้วยที่ไม่กล้วย

มันจะไม่สุกจนงอมแล้วก็ไม่หามไม่แข็งเกินไป

อีกหนึ่งเคล็ดลับคือการทอดนะจ๊ะ
จะต้องพิธีพิถันเปลี่ยนน้ำมันทุกครั้ง
เพราะฉะนั้นก็จะได้กล้วยที่สีเหลืองทองสวยงามแล้วก็สุกน่าทาน
มาพูดถึงราคาขายบ้างเผื่อคุณชนะจะซื้อให้พวกเราทาน

ราคาไม่แพงไม่แพงคุณชนะจ่ายได้

ใช่เลี้ยงได้ทั้งบริษัทเลย

ตอนนี้ขอปรับราคานิดเดียว

แขนยังไม่ได้จับเลย โอ้ย
กี่เขาเรียกอะไรเป็นเป็นดิ้งหรือเป็นอะไร
กล้วยมันไม่ได้มีแขนมีดิ้งไม่มี

เราก็เสียด้วยความสบายใจ
เพราะฉะนั้นคุณต้องไปเหมาร้านนี้กล้วยทอดเจ๊เวียงนะจ๊ะ
เสียตังค์ไปแล้วคุณไม่ได้เสียใจแน่นอนเพราะว่าคุณจะได้กล้วยอร่อยนะจ๊ะ
ใครอยากจะไปลองลิ้มชิมรสหาซื้อก็ไปได้นะจ๊ะเจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสามเปิดทุกวันค่ะ
อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จ้า